วันนี้มีสองท่านมาเป็นครอบครัวกับเรา
ในการที่จะช่วยเหลือในเรื่องของเศรษฐกิจและการลงทุนค่ะ
คุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส

ผู้จัดการภาคนครหลวง หก ธนาคารกรุงเทพ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณมิ้น และก็สวัสดีพี่ทศด้วย นะครับ โอ้เช้า วันจันทร์นี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Econ Index นะครับก็โอ้โหเช้าแบบนี้นี่รถติดไหมพี่ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ครับอ่าครับผมครับ
สายสีม่วง อ๋อ นะครับว่าเป็นข่าวอยู่ใช่ไหมพี่ นะครับ มา สัปดาห์นี้มีอะไรบ้างพี่ ใช่ใช่ก็ ก็ ก็ต้องเริ่มจากสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อน ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ นะครับ ดู ทรงๆความไม่แน่นอนของการอ๋อดู ทรงๆ หน่อย
ดอกเบี้ยไม่ขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาก็ทำให้ตลาดเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเอาไง
ค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ตลาดหุ้นก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงสั่นไปทั่วโลกเลย
รวมทั้งประเทศไทยด้วยใช่ไหม ก็ทำ ถูกต้องครับ

แต่สัปดาห์นี้มีความน่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากสนใจ
จะเป็นการประชุมของธนาคารผู้ธนาคารกลาง
ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญเลยว่าจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้เนี่ย

อาจจะแย้มนิดว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น
ใช่นั่นแหละเมื่อถ้ามันชัดเจนมากขึ้นนะ

ก็ออกมาพูดชัดว่ามันจำเป็นนะที่ต้องขึ้นนะ
เพราะว่าเรื่องการจ้างงานต่างมันก็เต็มแล้ว ตัวเลขดีหมดแล้ว
ดังนั้นเนี่ยต้องน่าจะขึ้นภายในปีนี้
เราก็จะเริ่มเห็นว่าเช้ามาเนี่ยตัวดอลลาร์เริ่มแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับเงินสกุลหลักๆต่าง นะครับก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดห้า แล้วแถวนี้
ก็เป็นไปตามสภาวะแหละครับเพราะว่าก่อนหน้านี้หลังจากรับร่างรัฐมนูลเนี่ย
ขึ้นมาแล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต้องมี take profit กันบ้าง อ๋อโอ้ขนาดนั้นเลย

แต่โดยรวมก็ยังเป็นนโยบายภาครัฐที่กระตุ้นอยู่ช่วงนี้นะครับ
อย่างรถไฟฟ้าเนี่ยก็เปิดไปแล้วใช่ไหมสายสีม่วง
ใช่ยังขาดอยู่สถานีหนึ่ง ขาดสถานีหนึ่ง
แต่เขาบอกว่าคนก็ยังไม่ขึ้นอยู่ดี

ใช่ถูกต้อง นะครับก็เห็นเขาว่าเขาจะแก้ไขจุดนี้
น่าจะดีขึ้น อย่างที่สองที่น่าสนใจ
เขาจะทำให้ตั๋วร่วมกันด้วย โอ้อันนี้ดีเลยอันนี้ดี
อันนี้อันนี้นำไปสู่ประเทศไทยเวอร์ชันสี่ ใช่
ก็เชื่อมกันจะได้เดินทางง่ายสะดวกนะครับ
เพราะฝั่งนั้นนี่โอ้โหรถติดสาหัสเหมือนกันนะครับ
ภาครัฐเนี่ยเขาสนับสนุนเรื่องท่องเที่ยวใช่ไหมพี่
ถ้าเกิดนึกภาพนะสมัยก่อนถ้าจะไปขึ้นเครื่องบินนะ
เหมือนไปขึ้นรถทัวร์ ไปขึ้นรถทัวร์นะเพราะทุกคนแย่งกันขึ้นไป

เขาก็เลยเริ่มจะทำเฟสสองแล้ว
โอ้ดีเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเลยอย่างนี้
ใช่เลยลงทุนทีนึงเป็นหมื่นล้านอะ
เพราะปัจจุบันเนี่ยเราก็มีสุวรรณภูมิใช่ไหมพี่

ดอนเมืองก็จะเป็นเน้นในประเทศซะเยอะนะครับ

เพราะว่าการค้าต่างประเทศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้

ก็น่าจับตาดูนะว่าใครจะได้งานไป
แต่ดูแล้วคนใหญ่ก็จะ

รัฐบาลเนี่ยพยายามขับดันเศรษฐกิจของเราออกไป

พัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้ขับเคลื่อนต่อไป
ยังไม่จบนะยังมีอีก

ครึ่งปีหลังยังมีวันหยุดอีกเยอะ

มั่นคงความแข็งแรงของของการเงินของแต่ละคนในส่วนบุคคลว่าคุณมีการเงินที่ดีหรือยังจะต้องวางแผนการออมไหมแล้วก็ได้รับเกียรติจากทางบล.บัวหลวงนะครับ
ก็ส่งวิทยากรมาพูดในเรื่องของการลงทุนในหุ้นปันผลในช่วงดอกเบี้ยต่ำ
โอ้โหยังได้ความรู้อีกนะ ใช่ใช่
แล้วบจบัวหลวงก็ให้มาให้ความรู้เรื่องของการจัดพอร์ต
การลงทุนตามความเสี่ยงของแต่ละคนผ่านกองทุนร่วม

แล้วก็ล่าสุดนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับ

ไปทั่วประเทศเลยนั้นถ้าใครจะคนจังหวัดสุราษฎร์นะครับ

แต่ในยุคภาวะดอกเบี้ยต่ำอย่างนี้ผลตอบแทนต่ำ
ตลาดหุ้นก็ดูทรงมีการปรับฐาน
วันนี้พี่ผมใส่เสื้อมาเนี่ย
เป็นกองทุนรวมอันใหม่นะครับที่วจบัวหลวงออกมานะครับ
เริ่มเปิดขายให้กับประชาชนทั่วไปตั้งแต่วันที่สิบหกแล้ว
วันที่ยี่สิบสามคือวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับ
เปิดจองเนี่ยขั้นต่ำ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ที่ที่จะต้องใช้จำนวนเยอะขึ้นเพราะว่าคนที่ลงทุนเนี่ยต้องมีความรู้ก่อนนะครับ
ความรู้ทุกอย่างเนื่องจากว่าเราลงทุนในตัวหุ้นกู้ที่มีความเสี่ยงมากกว่าเดิมนิดนึงที่เราเคยออก
ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับก่อนจะลงทุนนะครับ
ไปปรึกษาพนักงานของธนาคารกรุงเทพได้ที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาเลยนะครับ
นะครับก็อย่าลืมนะไปติดต่อที่ธนาคารกรุงเทพได้ทุกสาขานะครับ

วันนี้ครบถ้วนนะครับพี่โจ๊กขอขอบคุณให้คุณมิ้นที่ฮ่องกงนะครับ ครับผมครับ